นิดนึงที่แหมมักจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเจ้าน้องไก่
โอ้โหเจ้าของเล้าไก่เขาบอกว่าเจ็บปวดมากเสียหายไปหลายหมื่นบาทแล้วเนี่ย
ตามมาจับงูเหลือมกันที่นี่เลยบ้านเลขที่แปดทับหนึ่งหมู่หก
ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เป็นบ้านของคุณลุงกำจัดธัญกิจ
ก็คุณลุงเล่าบอกว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่ชนเอาไว้ในเล้าหลังบ้าน

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยลุงก็สงสัยว่าไก่ชนหายไปแบบไร้ร่องรอย
คือหายวับอะไม่ต้องสงสัยแล้วตอนนี้
เพราะว่าหลักฐานมันมาแล้ว
โอ้โหคุณลุงตกใจมากเพราะว่ามีวันหนึ่งเปิดไปเจอ
งูเหลือมตัวใหญ่ยาวนอนพุงกางอยู่ในเล้าอย่างนี้
คืองูเหลือมมันเขมือบไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
ราคาไก่ที่เหมือบไปเนี่ยจำนวนสองตัวเนี่ยนะหลักหมื่น

คือโอ้ตายแล้วไม่รู้จะพูดยังไงแต่เจ้าของช้ำใจมากจริง
งูเหลือมเนี่ยนะมันไม่ได้หนีไปไหนเพราะอะไรมันอิ่มอะเนาะคุณ
เวลามันกินอิ่มมันจะนิ่งก่อนมันจะต้องนอนก่อน

คือทีนี้งูเนี่ยมันก็มีท่าทีที่ค่อนข้างจะดุร้ายแล้วเวลาคนเข้าไปใกล้ใช่ไหม
มันจะฉกมันจะสู้เต็มที่ลุงก็ตกใจทีนี้ทำไงดี

ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยหญิงสาวก็เดินทางมาพร้อมกับกรงใช้อุปกรณ์ในการจับงูกดลงไปที่หัวงูเหลือม
ดูมันอ้า ดูมันดุร้ายไหม ดุร้ายมาก คือมันก็ไม่ได้ยอมง่ายขนาดคุณพี่เขามีความชำนาญเห็นไหม

จากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้มือมือนะคุณผู้ชมคือเขามีความชำนาญเห็นไหมคะ
จับเข้าไปที่หัวงูค่ะแล้วก็พามันออกมานอกกรงได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็นำเจ้างูเหลือมใส่กระสอบปุ๋ยขึ้นรถยนต์ไป

ไม่ใช่มาแอบลักกินขโมยกินไก่เขา
คือเจ้าของเขาก็เสียหายหลายหมื่นนะ
แล้วเจ็บใจด้วยไก่แสนรักของเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์

ชมมากเพราะว่าคุณพี่เนี่ยคือ
ถ้ามีงูที่อ่างทองที่ไหนคุณพี่เขาไปหมดเลย
เขาเก่งมากต้องบอกต้องยอมรับ
ดูจับมือเปล่าคือเป็นผู้หญิงที่จับงูมือเปล่า
ผู้ชายอย่างเราเห็นแล้วร้อง

เพราะเป็นผู้ชายยังไม่กล้าจับเลยไง

ไม่เกี่ยวหรอกเอาจริงไม่เกี่ยวว่าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงหรอก
แต่ว่าคนที่เขามีความสามารถและเขามีเขารู้วิธีการจับ
เขาก็จะจับได้ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ควรไง

เออยืนกรี๊ดอย่างนั้นอะ คุณเสียอาการเลยคุณ